ไปที่ร้อยเอ็ดกันหน่อยเขาก็มีการจ้างหมอลำมาแสดง
เพราะว่าเขามีงานบวชก็จะมีการจ้างหมอลำมาแสดงให้มันคึกคลื้นกันหน่อย
ก็มีวัยรุ่นในหมู่บ้านก็พากันไปร่วมงาน
จู่เนี่ยนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งไปสาดน้ำใส่ผู้ชายคนหนึ่ง
เขาก็เลยโดนสาดน้ำใช่ไหมเขาก็เลยเดินไปเคลียร์
เคลียร์เหมือนจะลงตัวแต่มันไม่ลงตัว
โดนยิงปืนสวนออกมาหลายนัดครับ
เสียชีวิตอยู่หน้าเวทีหมอลำหนุ่มอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีอนาคตไกลนิสัยดีมาก

แม่ทำใจไม่ได้ ร้องไห้ร้องห่ม
ไปดูจังหวะที่เขากำลังจะเอาสายสินมัดตาสั่งลูกชาย
แล้วแม่เห็นร่างลูกชายลมแทบจับนะครับ ค่ะ เป็นลูกใครใครเป็นแม่ก็ทำใจกับ
ตุการณ์แบบนี้ไม่ได้ ลูกชายอายุ
ช่วยเหลือคนไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกับใครแต่ก็มาจากไปก่อนวัยอันควรโดยเหตุผลที่มันไม่ควรจะเกิด
ขึ้นนะฮะแม่ของผู้ที่เสียชีวิตร้องไห้ด้วยความเสียใจเป็นลมแล้วเป็นลมอีกญาติญาติช่วยกันประคองช่วยกันห้ามคือแม่ไม่อยากจะให้เอาสายสิญจน์มัดตาสังลูกอะ
ทำใจไม่ได้ที่ลูกชายมาจากกันไปแบบนี้

ก่อนเมื่อวานเนี่ยเขามีงานแสดงของวงหมอลำในงานบวช
อยู่ที่บ้านหนองหินตะบนโคกสุกอำเภอพลทองจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยฮะ
คนไปเยอะโอ้ยหมอลำคณะใหญ่โตทีเดียวนะฮะ
คือจุดเกิดเหตุเนี่ยมันห่างจากเวทีหมอลำสองร้อยเมตร
หลังจากเกิดเหตุการณ์ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงนอนจมกองเลือดอยู่
มีบาดแผลถูกยิงที่ต้นคอหลายนัดทีเดียว
แล้วก็มีกระสุนมีปลอกกระสุนจุดสามแปดตกอยู่
ทราบชื่อผู้ตายคือนายกิตติพัฒน์ประหาอายุยี่สิบเอ็ดปี
ทีนี้คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยอันนี้ใบหน้าของผู้ตายนะครับ
คนที่เห็นเหตุการณ์เป็นเยาวชนอายุสิบแปดปีเขาบอกแบบนี้ว่า
ผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายคนหนึ่งจู่เดินเอาน้ำมาสาดใส่กลุ่มของนายกิติพัฒน์กับเพื่อน
จากนั้นเนี่ยตัวของคนที่ก่อเหตุก็เดินหนีไปอยู่ที่บริเวณหน้าเวทีหมอลำ
กิติพัฒน์กับเพื่อนก็เห็นว่าจะมาสาดใส่เขาทำไม
ก็เลยเดินขึ้นไปเพื่อจะขอเคลียร์ปัญหาที่บริเวณหน้าเวทีหมอลำ
ทุกอย่างเหมือนจะเคลียร์กันเหมือนจะจบเข้าใจกันแล้วเรื่องก็ผ่านไป
สักพักหนึ่งนะฮะกิติพัฒน์จะกลับบ้านและเดินกลับไปเอารถจักรยานยนต์
ซึ่งห่างจากจุดที่ หน้าเวทีเนี่ยสองร้อยเมตร
ระหว่างนั้นเนี่ยคนที่สาดน้ำใส่เขาเนี่ยที่เขาเดินไปเคลียร์เนี่ยเดินตามมายิงครับ
มีเสียงปืนดังขึ้นสี่ห้านัดรัวปั้งเลยนะ
แล้วหลังจากนั้นนายกิติพัฒน์ก็ฟุบลงกับพื้นแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ลุงของผู้ตายบอกว่าโอ้โหหลานชายเป็นคนดีเหลือเกิน
ชอบช่วยเหลือญาติพี่น้องไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใครเลย
แต่สิ่งที่มันเสียใจซ้ำไปอีกคือก่อนหน้านี้สามเดือนพ่อของผู้ตายเพิ่งจะเสียไป
ผู้ตายทำงานแทนทุกอย่างในบ้านแทนพ่อหมดเลยเป็นเสาหลักของครอบครัว
แล้วมาด่วนจากไปแบบนี้ทุกคนก็ทำใจไม่ได้นะครับ
ล่าสุดผู้ก่อเหตุไปมอบตัวแล้วครับ ชื่อว่านายวัชระบุรวัฒน์อายุ ยี่สิบห้า ปี
คนนี้คือผู้ก่อเหตุนะฮะไปเจอกับตำรวจสอนอโพนทองแล้วนะครับ
และโดนไปแจ้งแจ้งไปสี่ข้อหาด้วยกันคือหนึ่งฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ยิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะในชุมชนนะครับ
โดยที่ไม่มีเหตุอันควรแล้วก็พกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตโดนไปสี่ข้อหาใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ
แล้วก็นำนายวัชระนั้นไปตรวจหาเขม่าวดินปืนเพื่อรวบรวมหลักฐานดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ